แม้จะผิดคาดไปสักนิดเพราะว่าฝนเนี่ยไม่โปรยปลายออกมาให้ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกัน
แล้วก็อีกหลายต่อหลายวงหลายคนเนี่ยนะคะ
เขาก็มามอบความสนุกสนานแบบครบรถค่ะ
ขนเพลงมาแบบให้แฟนได้โยกแล้วกรี๊ดไปพร้อมกันอย่างเต็มอิ่มเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหนี่แค่บรรยากาศนะยังสนุกสนานขนาดนี้เลย
อยากจะไปอยู่ในบรรยากาศนั้นจริงจะได้รู้ว่าโอ้โหจะสนุกสนานขนาดไหน
เพราะว่าแต่ละวงนี่คุณภาพมากฝนไม่ตกไม่เป็นไรแต่ว่าหัวใจชุ่มฉ่ำแน่นอน